โลงปันสุกหรือว่าโลงปันน้ำใจ
นี่ค่ะขนลุกไหมล่ะ
พูดคำว่าโลงมันหมายถึงอะไร
นี่คือเจ้าของร้านขายโรงศพค่ะ
เขาเอาโรงศพมาดัดแปลงให้เป็นโลงปันน้ำใจ
เอาพวกข่าวสารอาหารแห้งมาแจกฟรี

ทีนี้พอเราเห็นโลงแบบนี้แล้วเนี่ย
เราก็ต้องไปคุยกับเจ้าของร้านก่อนค่ะ
เป็นเจ้าของร้านชนบุรีหีบทอง
พี่จิรัตน์เสรีเกษมสรรอายุสี่สิบเก้าปี

ก็บอกว่าใจเย็นก่อนนะรีบทำข่าวเลย
อ่านข่าวแล้วบอกทุกคนด้วยว่าโรงนี้

ไม่น่ากลัวพี่น่ะสั่งทำเป็นพิเศษ

แล้วเห็นไหมพี่ตกแต่งแบบสวยงามเลย

ก็เหมือนโรงศพจริงอะพี่
แต่ว่ามันไม่ได้ใช้งานและไม่ได้ขาย
ดังนั้นพี่เอามาตั้งไว้หน้าร้านแบบนี้
พี่ก็จะเอาพวกข่าวสารไข่ไก่น้ำมันพืชนมกล่องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป

ใครจะมาเอาไปเนี่ยมาได้เลย

คือคนที่เขามาเอาเนี่ยเขาว่ายังไง

ก็บอกว่าอ๋อคนที่มาเอาจริงเขาก็รู้สึกกลัวเหมือนกัน

ถ้าเกิดว่าเป็นกลางคืนคงไม่กล้ามาเอา

ที่มีคนใจบุญนำของมาแจก
นี่ค่ะลูกเล็กเด็กแดงมากันหมดเลย
ก็เป็นการช่วยเหลือกันในยามที่ยากลำบากนั่นเองนะคะ
อย่างดีที่พี่เขาเอาเป็นแบบตั้งนะ

ขอบคุณคนมีน้ำใจทุกท่านด้วยนะครับ